ต่อไปที่จะให้ดูเนี่ยนะบอกก่อนนะบอกเอาไว้ก่อนเลยว่า
อย่าทำเป็นเยี่ยงอย่างยังไงซะดูแล้วเนี่ยมันเป็นความสามารถพิเศษของเด็กน้อยคนหนึ่ง
อายุเพียงแค่เจ็ดขวบแต่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยที่จะให้ดูเนี่ยเขาอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
สิ่งที่จะให้ดูว่าน้องเจ็ดขวบเขาทำอะไร นี่ขับรถแบ็คโฮ

บางคนบอกคุณชนะที่ดูไม่เห็นมีแบ็คโฮสักคัน

ขับรถไถคูโบตงคูโบต้าเจ็ดขวบ

พาคนนั้นคนนี้ไปส่งที่นั่นที่นี่

พาไปรู้จักเด็กน้อยคนนี้ก่อนแล้วกันน้อง
เด็กชายเบนเทนพิมพาวง
เป็นลูกชายของคุณแทนพิมพาวงพ่อของหนูน้อยคนนี้นี่แหละ
เด็กชายเบนเทนก็ชื่อเล่นก็เบนเทน

คือน้องเขามีความสนใจในเรื่องของการขับขี่รถและเครื่องจักรกลมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เรื่องของเรื่องนะเขาชอบใช่ไหม

แต่ครูพักรักจำเรื่องของเรื่องก็คือไปกับคุณพ่อนั่นแหละ
ตัวคุณพ่อของเบนเทนก็บอกว่ายอมรับนะกับความสามารถที่มันไม่ธรรมดาจริงๆของลูกชาย
อันนี้ผมพูดจริงคือเขาขับจริงนะ
แต่ว่าตอนที่เขาขับเนี่ยเขาอยู่กับคุณพ่อ
แต่นี่คือแค่ขับไอ้รถไถเนี่ยรถแทรคเตอร์เนี่ย
ขับโดยมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
แล้วตอนที่ขับไปขับมาก็ขับอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่ได้ขับออกถนนใหญ่อะไรยังไง
ก็ขับแบบว่าอยู่ในพื้นที่หน้างานของเขา
ที่เขาต้องใช้รถแทรคเตอร์ในการไกล่เกลี่ยพื้นถนน ค่ะ
พื้นพื้นที่การเกษตร ลักษณะแบบนั้นนะครับ

ใช้ความสามารถของตัวเองมาช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะ
คือทั้งเรื่องของงานภายในสวนแล้วก็งานรับจ้าง
คือทั้งเป็นงานเล็กน้อยที่พอทำได้
คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะอนุญาตให้น้องเขาทำ
แต่ไอ้งานใหญ่ที่รับจ้างเขาทำอะไรอย่างนี้
ผมว่าเขาคงไม่ให้น้องเขาทำหรอก

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำช่วงแรกนะเนี่ยตอนนี้เขา
มานานหลายปีแล้วนะไอ้แบบนี้ ก็ต้องชื่นชมคุณพ่อของเบนเทนนะ
คือถ้าเห็นว่าลูกเขามีความสามารถตรงไหนก็พยายามที่จะ ส่ง
เสริมนะแต่ต้องส่งเสริมให้ถูกวิธีรถแบ็คโฮอย่างนี้
คือ ไปเล่นมาแล้วไปขับมาแล้ว แต่แบ็คโฮรุ่นนี้มันไม่ได้ใหญ่มาก
มันก็ยังถือว่าอ่าพอได้แหละ ใช่ เอาแต่ยังไงซะ
ผมบอกไว้ก่อนนะเรื่องการขับขี่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกแหละ
ที่จะให้เด็กตัวเล็กไปขับนะครับแต่ยังไงซะมันอยู่ในสายตา
แล้วก็การดูแลของผู้ปกครองนะครับ ใช่คือบางคนอาจจะมองว่าแบบ
ทำไมถึงให้เด็กเนี่ยไปขับรถอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ย
เราถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูเฉยนะจริงแล้วเนี่ยคือคุณพ่อเขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่ได้ให้ลูกทำแบบนี้เป็นประจำให้ดูว่าน้องเขาสามารถช่วยเหลือคุณพ่อ
คุณแม่ช่วยเหลือที่บ้านได้ก็คือช่วงนี้เด็กปิดเทอม
ทิ้งลูกไปเล่นก็ไม่รู้ว่าจะใครดูแลก็เหมือนเอาลูกเนี่ยไปทำไร่ทำสวนด้วย
ลูกก็เลยรู้จักแบบครูพักลักจำอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เป็นความสามารถของน้องเขาไปนะชื่นชมในมุมนี้กันก็แล้วกันคุณผู้ชม